คุณผู้ชมติดตามข่าวกันต่อมาดูเรื่องของการเดินทางกันหน่อยนะคะ
พอไปถึงที่จังหวัดนครราชสีมาผู้โดยสารที่อยู่ในรถตู้
ทั้งคันรถเลยเนี่ยเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ
ท้ายต้องคนขับต้องแวะปั๊มค่ะแล้วก็นำผู้โดยสารมาเนี่ย
มานอนรอข้างทางแบบนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยเก้าคนด้วยกัน
หลังจากนั้นหน่วยกู้ชีพทีมกู้ภัยก็ไปปฐมพยาบาลผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ย
เขามีอาการเวียนศีรษะเขาหายใจไม่สะดวกบางรายค่ะ
ก็ไม่รู้สึกตัวด้วยบางคนถึงขั้นนอนหมดสตินะคะ
อยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มปตทริมถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่บ้านปางแจ้งที่ตำบลกลางโดงปากช่องโคราชนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาทีนี้พออาการเริ่มจะดีขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำทั้งหมดเก้าคนส่งโรงพยาบาลปากช่องนานา
ตอนนี้ยังคงนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลค่ะเบื้องต้นพบว่าได้รับก๊าซพิษค่ะ
ไปสอบถามนายจักริดบุรณอุดมอายุสามสิบปีคนนี้เป็นคนขับรถตู้
โตโยต้าสีขาวทะเบียนฮอนคูกพศหนึ่งเจ็ดห้าสามกรุงเทพมหานคร
ก็มีอาการมึนงงเหมือนกันก็บอกว่ารับผู้โดยสารจ้างเหมาเนี่ย
มาจากกรุงเทพจะไปส่งที่ร้อยเอ็ดมาด้วยกันแปดคนเป็นชายหนึ่งหญิงเจ็ด
แล้วก็มีคนขับสำรองมาอีกคนนะคะก็รวมเป็นเก้าคนและคนขับด้วยก็สิบคน
ทุกคนหลับมาในรถกันหมดเลยค่ะพอมาที่วังน้อยพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ตัวเขาได้กลิ่นเหม็นไหม้อยู่ในรถทุกคนก็ยังไม่มีอาการผิดปกติอะไรค่ะ
จากนั้นก็แวะจอดที่ปั๊มน้ำมันที่สระบุรีหนึ่งครั้งแล้วก็เดินทางต่อ
ทีนี้พอมาถึงปั๊มปตทค่ะผู้โดยสารหญิงคนหนึ่ง
เขาเกิดอาการวิงเวียนศีรษะขอให้จอดแวะหน่อย
จอดปั๊มนะคะแวะนิดหนึ่งก็เลยไปเข้าห้องน้ำกลับมาที่รถ
มีอาการหายใจไม่สะดวกแล้วก็มานอนหงายอยู่บนทางเท้า
ผู้โดยสารคนอื่นก็ลงไปนอนเหมือนกันเนี่ยค่ะ
แต่ละคนอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือตอนนี้ตำรวจภูทรกลางดงนะคะ
เข้าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะเกิดจากก๊าซ เอ็น จี วี
รั่วไหลอยู่ในรถนะคะวนเวียนอยู่ในนั้นแล้วก็นั่งสูดดมเข้าไป
ก็เลยเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาแต่จะประสานให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ขนส่งจังหวัดไปร่วมกันตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ